คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ ก็ยังต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการสู้ศึกครับ
เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะคือถือว่าเป็นสมรภูมิเดือดที่น่า จับตาเลยล่ะค่ะ ครับ อ่าฮะ
แต่ละฝ่ายเนี่ยก็มีการเปิดตัวผู้สมัครบางฝ่ายเนี่ยก็มีการกางนโยบายให้เห็นกันแล้วนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปขีดเส้นใต้เน้นย้ำประเด็นนี้กันกับอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ข่าวเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ได้ปลุกให้คนกทม ได้ปลุกให้คนทั่วประเทศตื่นขึ้นมาแล้วครับ
ตื่นขึ้นมากับการเปิดตัวของผู้สมัคร ซึ่งคึกคักมากในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้ สองปีที่ผ่านมาที่ เปิดตัวออกมาแล้วคนให้ความสนใจมากที่สุดก็คือ
ดรชัชชาติสิทธิพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปีหกสองแล้วครับ
แล้วช่วงเวลาที่ผ่านมา สำนักโพลทั้งหลายเขาก็ไปทำโพล
ผลสำรวจความคิดความคิดความเห็นประชาชน ดอกเตอร์ชัชชาติมีคะแนนนำโด่งมาตลอด
แต่ คะแนนที่ตามมาเป็นที่สองอันนี้น่าสนใจครับ
คือคะแนนของคนที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครเลย
น่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าคนกลุ่มนี้ตัดสินใจเลือกใคร
คนนั้นก็มีโอกาสสูงมาก
แล้วการที่คนกรุงเทพ ตรวจสอบถามตอบผลโพลว่ายังไม่ตัดสินใจเลือกใครเนี่ย
มันเป็นแรงใจแรงบันดาลใจให้คนที่จะคิดมาสู้เนี่ย
มีกำลังใจที่จะเข้ามาสู้กันมากขึ้น
ฉะนั้น สองสาม วันที่ผ่านมา
จึงมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องดรเอ ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
อดีตอธิการสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง

เป็นข่าวใหญ่ สื่อทุกแขนงให้ความสำคัญคึกคักเอิกเกริก

ท่านลองดูข่าวพาดหัวแต่ละหัวสิครับ
หราอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
ดรเอโชว์วิสัยทัศน์
แก้น้ำท่วมแก้จราจรแก้การศึกษาแก้เรื่องฝุ่นพิษ
ดรเอลั่นพลิกกรุงเทพเมืองทันสมัย
สื่อให้ความสำคัญและจับจ้องเพราะอะไรครับ
เพราะดรเอ๊นั้นเนี่ย
กลายเป็นคู่ชิงคนสำคัญที่จะต่อกรกับดอกเตอร์ชัชชาติ
เพราะว่าจับตานโยบายแล้วเนี่ย
ถ้าภาษามวยเขาเรียกว่าหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนเนี่ย
มีน้ำมีเนื้อใกล้เคียงกันครับ
คือขายความเปลี่ยนแปลง ขายเมืองน่าอยู่ ของกรุงเทพ
แล้วยิ่งพอมีข่าวว่า ผู้ว่าหมูป่า ลงไม่ได้
เพราะติดเงื่อนไขเรื่อง ไม่ได้ย้ายสำเนาทะเบียนบ้านมาอยู่ในกรุงเทพตามกำหนด
สองคนนี้ก็เลยกลายเป็นคู่ชิง ที่โดดเด่นขึ้นมาหนักเข้าไปอีก
แล้วก็ดูว่า จนกว่าจะมีคนมา คนเด่นคนดังเปิดตัวเข้ามาใหม่

เอาเป็นว่าตอนนี้ ข่าวการ เลือกตั้งผู้ว่ากอทม.

คำถามคือเมื่อจุดติดแล้ว แล้วจะได้เลือกกันเมื่อไหร่
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาล โดยนายกรัฐมนตรี
พยายามจะยื้อการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
ล่าสุดนายกบอกว่าผมไม่เคยยื้อ เพราะไม่รู้จะยื้อไปทำไม
แล้วก็บอกต่อว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
กับสก จะเกิดขึ้นไม่เกินกลางปีหน้าหกห้า
ที่จริงคำว่าไม่เกินกลางปีหน้าหกห้า
ตีความได้เยอะครับตีความว่า
ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษา พฤษภาไปจนถึงกรกฎาเนี่ย

แต่คนก็ไปตีความว่า กว่าจะเลือกก็น่าจะกลางเดือน

เพราะคนคิดว่านายกจะยื้อไปให้ยาวที่สุด
เพราะ ทำไมคนถึงคิดว่านายกจะยื้อให้ยาวที่สุด
เพราะพฤติกรรมที่ผ่านมา
มันบอกว่านายกมีพฤติกรรมอย่างนั้น
ลองดูข้อมูลจากแม่ลูกจันทร์ที่เขียนในไทยรัฐ

การเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
ถูกยื้อถูกเลื่อนมายังไง

หนึ่ง เดิมเนี่ยรถแมพเดิม
หลังจากเสร็จเลือกตั้งใหญ่

ข่าวว่ารัฐบาลจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.

คือรอให้พรบกทบฉบับใหม่

ก็จะได้เลือกผู้ว่านี่ข่าวเดิมนะ

จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.

ก็มีข่าวอีกว่ารัฐบาลจะปล่อยให้มีการเลือกตั้ง

ให้เลือกนายกอบจเจ็ดสิบหกจังหวัดก่อน
แล้วค่อยมาคิดกันเรื่องผู้ว่ากอทม.
ฉะนั้นพอถึงวันที่ยี่สิบธันวาปีหกสาม
คนไทยก็ได้เลือกนายกอบจกันพร้อมหน้าพร้อมตา
แต่คนกรุงเทพต้องรอไปก่อน

มาอีกแล้วว่ารัฐบาลจะให้คนกรุงเทพ
ได้เลือกตั้งผู้ว่าในช่วงต้นปี
แต่ว่าเผอิญว่ามันมีวิกฤตโควิดระบาด

รัฐบาลก็เลยให้เลือกตั้งผู้ว่ากทมให้เลื่อนไปก่อน

พอเข้าใจได้หรอกว่าติดโควิด
ทีนี้ถ้า ถามว่าแล้วกรกตล่ะ

ประธานกรกตคุณอิทธิพรบุญประคอง

เลือกตั้งในกอทมห้าสิบเขตเสร็จสมบูรณ์

เลขากกตพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
ประกาศว่ากกตพร้อมจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.

แต่จะได้เลือกตั้งเมื่อไหร่
ต้องรอไฟเขียวจากรัฐบาล
ถัดมาวันที่เจ็ดกันยาปีหก๔

กระทรวงมหาดไทยทำเรื่องเสนอที่ประชุมคอรมอ
หลังจากเลือกตั้งนายกอบตไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
นับไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็จะตกประมาณเดือนมีนาเมษา

กลางปีก็ไม่ใช่มีนาหรือเมษา

หลังจากนี้ จะเลือกวันไหนกันแน่

ก็ต้องแปลว่ายื้อออกไปอีก

หลังหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็เป็นช่วงปลายมีนาเมษาปลายปลายมีนาหรือต้นเมษา
ฉะนั้นที่เอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังนี่
ถ้าไม่เรียกว่ายื้อแล้วจะเรียกว่าอะไร

วันนี้นายกยังมีโอกาสกลับลำครับ

เลือกตั้งผู้ว่ากอทมให้มันเร็วขึ้น
ไม่ต้องลากยาวไปถึงกลางปี
จะถือว่าเป็นของขวัญให้คนกรุงเทพ
เขาได้เลือกผู้บริหารของเขาเอง
จะรอจากนายก และสุดท้ายก็ปิดท้ายขอไว้อะไร
เรือตรีฉลาดวรชัด ที่ผมเรียกกันว่าพี่ฉลาด
สมัยทำข่าวการเมือง เห็นพี่เขาอดข้าว
เคยไปถามว่า คนที่จะอดข้าวได้เนี่ย ต้องยังไง
ก็บอกว่าต้องใจแข็ง ตอนนั้นเวลาอดนานๆพวกเรานักข่าวก็จะตั้งข้อสังเกต
ว่าแอบกินตอนดึกตอนดื่นหรือเปล่า แต่สำหรับ คุณฉลาดวรฉัตรไม่ใช่
ผมเรียกว่าเขาเป็นคนจริงของวงการเมืองคนหนึ่ง
เท่าที่เราสัมผัสมา นี่คือขีดเส้นใต้ของ เที่ยงวันนี้ครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของทั้ง การเมือง เลือกตั้งผู้ว่ากทม
เมื่อวานก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเหมือนกันกรณีผู้ว่าหมูป่าผู้ว่านโรงศักดิ์
ออกมาชี้แจงยืนยันแล้วนะว่าไม่ลงสมัครนะคะ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพคือพื้นเพไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพ
ชื่อไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้าน ครับแล้วก็